ท่านผู้ชมครับดูภาพล่าสุดที่หน้าถ้ำพระไสงาม
ที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกหน่อยนะฮะ
นี่ฮะท่านนายอำเภอนะครับไปร่วมกันวางแผนนะฮะ
เกี่ยวกับปฏิบัติการในการช่วยเหลือพระมณัฐหรือว่าหลวงพี่นัท
อายุสี่สิบหกปีนะครับยังติดอยู่ในถ้ำ
ติดตั้งแต่สี่เมษายนความจริงเข้าไปก่อนหน้านี้นะครับ
ตามข้อมูลสรุปสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยนะฮะในถ้ำพระไสงามเนี่ย
มีพระสองรูปเข้าไปปฏิบัติธรรมนะครับเมื่อสามเมษายนนะฮะ
หลังจากนั้นสี่เมษายนเนี่ยพระรูปหนึ่งออกมา
แต่อีกรูปหนึ่งก็คือในรูปนี้นะฮะหลวงพี่นัทเนี่ย
ท่านไม่ได้ออกมาแล้วฝนตกหนักตลอดทั้งวันทั้งคืนในพื้นที่
จนน้ำท่วมถ้ำนะฮะตอนนี้ก็เลยต้องเข้าไปช่วยกันนะครับ
ติดตั้งแต่สี่เมษายนวันนี้หกเมษายนแล้วนะครับ
วันนี้ชาวบ้านไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยตรวจสอบหน่อยเถอะ
ปกติพระต้องออกมารับบาทมาบินทบาททุกวันนี่ไม่ออกมา
ตั้งแต่เช้าวันที่สี่เช้าวันที่ห้าจนเช้าวันนี้วันที่หกนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยวางแผนช่วยเหลือกันตั้งแต่บ่ายนะครับแต่ว่าล่าสุด
สองทุ่มกว่าเนี่ยต้องยุติการช่วยเหลือก่อนเพราะว่า
ฝนยังตกไม่หยุดแล้วก็มืดแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่ม
ปฏิบัติการภารกิจในการช่วยเหลืออีกครั้งนะครับ ดูแผนที่หน่อยนะฮะ
วันนี้เจ้าหน้าที่กางแผนที่แล้วก็วาดภาพอย่างที่เรารายงาน
แล้วก็คุยกับชุดกู้ภัยไปเมื่อช่วงค่ำก่อนหน้านี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือจุดที่คาดว่าหลวงพี่นัทจะติดอยู่
ลึกจากปากถ้ำเข้าไปเนี่ยสักประมาณหกร้อยเมตร
แต่ถ้ำเนี่ยลึกทั้งหมดเนี่ยประมาณสองกิโลเมตร
แต่จากปากถ้ำเนี่ยคาดว่าหลวงพี่นัทเนี่ย
อยู่ลึกเข้าไปหกร้อยเมตร นะฮะแต่ปัญหาก็คือว่า ค่ะ
พอเข้าไปในถ้ำแล้วเนี่ยสักประมาณสักประมาณเนี่ยนะฮะ
สี่ร้อยเมตรนะครับมันจะถึงแอ่งลึก ค่ะ
แอ่งเนี่ยลึกสี่เมตรนะฮะน้ำเนี่ย
มันท่วมเต็มเลย แล้วมันมีเหมือนหินย้อยงอกลงมา
กั้นเอาไว้ตรงกลางอีก ยาวประมาณสักสิบห้าเมตร
ตรงนี้นะฮะ ถึงจะข้ามไปได้ ถ้ำหลวงเลยนะ
ต้องมุดลงไปดำลงไปอะลอดหินอะ เออ ถ้าน้ำไม่ลดนะ
แต่ถ้าจะรอให้ถึงวันที่น้ำมันลดระดับลงไปเองเนี่ย
พระมณัฐยังไงล่ะ ความปลอดภัยของหลวงพี่ที่อยู่ด้านในเนี่ย
จะรอถึงวันไหนก็ไม่รู้น้ำจะลดใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นก็คือก็ต้องดำลงไปนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปฏิบัติภารกิจกันอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่เช้านะครับพรุ่งนี้ ค่ะ